คือชาวบ้านตำบลตำนานบอกว่า
โอ้โหตำรวจช่วยหน่อยช่วยด้วยช่วยด้วย

คุณผู้ชมเสพยาคลุ้มคลั่ง
ไล่ทำร้ายชาวบ้านในพื้นที่

โทรแจ้งตำรวจเพราะว่าชาวบ้านเกรงว่า
เดี๋ยวใครจะได้รับความเดือดร้อนแล้วก็อันตราย
โดยเฉพาะลูกเด็กเล็กแดงที่นั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านเสร็จปุ๊บนี่เลยค่ะ
คุณผู้ชมเป็นตำรวจจากสพเมืองพัทธลุง
มาพร้อมกับอาสาสมัครกู้ภัยไปปิดล้อมบ้านนี่แหละค่ะ
เป็นบ้านเช่าเลขที่ ห้าสิบเอ็ดทับสอง หมู่สิบ ตำบลตำนานอำเภอเมืองพัทลุง
หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยโทรแจ้งตำรวจบอกว่าตำรวจคะมาช่วยหน่อย
มีผู้ชายวัยรุ่นติดยาเสพติดแล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
ไล่ทำร้ายเพื่อนบ้านจนชาวบ้านที่อยู่อาศัยในระแวกใกล้เคียงเนี่ย
ก็กลัวแหละค่ะใครเห็นแบบนี้ใครก็กลัวนะ
แล้วก็หวัดระแวงว่าจะถูกทำร้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็ก
ที่อาศัยอยู่ในบ้านกลัวว่าน้องอาจจะไม่ปลอดภัย
ตอนที่คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ไปถึงพยายามที่จะไปตรวจสอบ
ไปพบว่าผู้ชายคนนี้ที่มีอาการคลุ้มคลั่ง
ปิดประตูขังตัวเองอยู่ในบ้านเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกมา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องกระจายกำลังปิดล้อมค่ะ
ล้อมทั้งประตูด้านหน้าและประตูด้านหลัง
ใช้เวลาในการเจรจาร่วมแล้วก็สักประมาณยี่สิบนาที
สุดท้ายยอมเปิดประตูไหมยอมเปิดประตูออกมาค่ะ
เปิดประตูออกมาเจอตำรวจตอนแรกก็ที่เจอตำรวจทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
เหมือนมีไม่มีอะไรเกิดขึ้นตำรวจก็พยายามพูดคุยสอบถามเนี่ยค่ะ
ในที่สุดทราบชื่อก็คือนายกิติพงศ์หมื่นศรีชัยอายุสิบเก้าปี
พื้นเพเดิมเป็นคนอำเภอน้องไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เช่าบ้านหลังนี้ได้สักประมาณสามเดือนเสร็จแล้วนะ

ตำรวจเลยเข้าไปตรวจสอบภายในบ้าน
ไปพบอุปกรณ์การเสพกัญชา
กัญชาพร้อมเสพค่ะวางอยู่บนเขียงเนี่ยค่ะ

สอบถามนายกิติพงศ์ก็ยอมรับว่ากัญชาแล้วก็อุปกรณ์การเสพดังกล่าว

ตำรวจก็เลยยึดไว้เป็นของกลางแล้วก็ควบคุมตัวนายกิติพงศ์
ไปสอบสวนพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาคือ

คือกัญชาไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย

กิติพงศ์คะกัญชาเนี่ยยังไม่ถูกกฎหมายนะ